เป็นสาวสวยสายมูเหมือนกันค่ะสำหรับน้องกรีนอัศดาพรของเรานี่ค่ะ
เป็นนางเอกสาวมากความสามารถอีกหนึ่งคนเลยนะค่ะซึ่งล่าสุดค่ะเจ้าตัวเนี่ย
เดินทางขึ้นถ้ำนาคาไปขอพ่อปู่พญานาคให้ได้เล่นละครเกี่ยวกับท่าน
แล้วคุณผู้ชมปรากฏว่าคำอธิษฐานเป็นจริง
เพราะว่าสาวกรีนเนี่ยได้เล่นละครฟอร์มยักษ์อย่างพนมนาคา
ซึ่งละครเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พญานาคโดยตรงอะ
หลังจากนั้นค่ะเจ้าตัวก็รีบเลยรีบบินไปรำแก้บนต่อหน้าองค์ท่าน
แถมพี่มดดำสายมูตัวยงเนี่ยเขายังแนะนำด้วยว่าหลังจากที่ละครออนแอร์แล้วเนี่ยนะ
ให้ไปไหว้เสริมความปังที่ถ้ำนาคีด้วยคือเขาจะช่วยให้การงานเนี่ยดีขึ้นทันตาเลยค่ะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงน้องกรีนสักหน่อยค่ะ
ที่บอกว่าตอนแรกขอแล้วได้ละครเรื่องนี้แล้วขอให้ดังด้วยตอนนี้
ก็จริงก็ขอให้ดังทุกเรื่องแล้วก็ไปขอให้ถ้ำนาคามาอะไรอย่างนี้
ก็ไปขอที่ถ้ำนาคามาขอเรื่องงานแล้วก็ได้ก็เลยกลับไปแก้
ใช่รอบสองที่ที่เห็นว่าเราไปลำมาเลยนะคะใช่ คือลำจริงจังเลย
ใช่คือตอนนั้นได้ท่ามาแล้วแล้วก็เหมือนเพื่อนบอกว่า
ไปลำตรงนี้เลยเพราะพื้นที่ตรงนี้เหมือนเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเหมือนเป็นท้องสดือเป็นส่วนท้องของพญานาคค่ะ
จะไปอีกไหมคะถ้าละครแบบเรตติ้งสี่ห้าหก อยากไปค่ะจริงๆอยากไป
น้องกรีนเดินทางไปที่ถ้ำนาคีด้วยนะคะ ส่วนที่เห็นว่าช่วงนี้ ค่ะ
สวยแบบนี้น้องบอกว่ายังโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะโดยสาวกรีนเนี่ยเขามีสโลแกนประจำตัวด้วย
โสดสวยยังไม่รวยและถ้ามีแฟนต้องช่วยกันทำมาหากินค่ะ
สวยยังไงคะนิยามของกรีนตอนนี้ โสดสวยแล้วก็ยังไม่รวยค่ะ
กำลังกำลังสร้างสร้างความร่ำรวยกับตัวเองด้วยตัวเองอยู่ค่ะก็คือถ้าเกิดใครจะเข้ามาก็คือต้องแบบว่าเป็นสายแบบว่าต้องทำ
งานหาเงินช่วยกัน อันนี้ก็เรื่องจริงนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคบกันแล้วพากันปัง
คบกันแล้วพากันแบบช่วยกันทำมาหากินมันก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงในอนาคตไง
พบกันไม่รู้จะพาชีวิตฉันไปทางไหน ถ้าเจอแบบนี้ไม่ต้องเอา บอกตัวเองบอกตัวเองไว้